ไปดูฮะโอ้โหอุบัติเหตุสนั่นสี่แยกเลยนะครับ
จนพลิกอัพพลิกตะแคงเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสี่คน
วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับ

คันที่พลิกตะแคงคือรถดูดซ่วมนะครับ
ส่วนพลิกอัพก็ถลายไปตามถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะที่บริเวณสี่แยกบ้านจำปี
ถนนสายหนองวันเปรียงวัดทัพกระดานที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งตำรวจสพทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

ในที่เกิดเหตุนะครับก็พบรถกระบะรถพลิกอัพสีบรอน
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนหนึ่งหกแปดหกสุพรรณบุรี
สภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยนะครับ
ส่วนด้านท้ายชนติดกับต้นไม้ข้างทาง
ใกล้กันก็พบรถบริการดูดซ่วมพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
อกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากรถทั้งสองคันรวมสี่คนนะครับ
จากการสอบสวนนายวิชาชายศรีอ่อนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถดูดซ่วม
ก็ให้การนะครับบอกว่าขับรถมากับภรรยา
กำลังจะไปดูดซ่วมให้บริการที่บ้านของลูกค้า
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกเนี่ยนะครับ
ก็จู่มีรถกระบะของนางธันวรัฐปิติสินอายุห้าสิบแปดปี
ที่เดินทางมากับญาติจะไปทำบุญ
พุ่งชนท้ายรถดูดซ่วมเข้าอย่างจังเลยนะครับ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ทีนี้ก็ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตรวจสอบ
ว่าใครผิดใครถูกก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ตอนแรกคุณสืบสกุลเล่าดิฉันก็คิดว่าโอ้โหสิ่งปฏิกูลจะแบบว่าเกลื่อนถนนแน่เลย
นี่คือกำลังจะไปดูดในรถยังไม่มีอะไรนะคะ